คุณผู้ชมคะจากกรณีนี้นะคะย้อนกลับไปเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการประชุม
เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัตสัมชันนะคะ
โดยสรุปว่าให้ทั้งสองฝ่ายไปเจรจากลายเกลี่ยกันให้เวลา เจ็ด วัน
ถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ก็ต้องใช้กฎหมายนั่นก็คือพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ศูนย์สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ก็ได้ออกแถลงการออกมาอย่างที่เล่าข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าให้กรรมการทุกคนลาออกคืนอำนาจให้กับมูลนิธิคณะเซ็นคาเบรียลแห่งประเทศไทย
แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการประชุมใดอีกแล้ว
แต่ว่าทางด้านนายสุธิพรปฐุมเทวาพิบาลไม่เห็นด้วยกับแถลงการนี้
แล้วก็บอกว่าต้องรอการประชุมในวันที่ สิบห้า มกราคม
กับทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็อาจจะต้องใช้กฎหมายมาแก้ไขปัญหานี้นะคะ
คุยกันเรื่องนี้ค่ะกับในแพทย์กำจรตติยกวี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ขณะนี้ท่านประหลัดอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ

ค่ะทางกระทรวงศึกษาธิการมีแนวทางในการดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปอย่างไร
ดูเหมือนว่าจะเจรจาจะไกล่เกลี่ยกันไม่ได้นะคะ
ครับก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับเมื่อวันที่แปดเราก็พยายามที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เข้าใจถึงสถานการณ์ ว่าการใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ วรรคสองด้วยเนี่ย
หมายความว่าสภาทั้งหมดจะหมดยุติการปฏิบัติหน้าที่ลงทั้งหมดเลย
รวมทั้งอธิการบดีด้วยนะครับแล้วก็จะต้องเริ่มต้นกันใหม่
แต่โดยคนนอกนะฮะไม่ใช่โดยคนใน
ข้อเสนอที่วันนั้นเสนอไปว่าถ้าหากสามารถดำเนินการโดยคนในได้
ก็ขอให้ไปไกลเกลี่ยกันแล้วก็ดำเนินการโดยคนในจะดีกับทุกฝ่าย
เราก็หวังว่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีก็ให้เวลาเจ็ดวัน
ถ้าหากสามารถไกล่เกลี่ยแล้วเหลือสภาเดียว ไม่มีสภาเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย
แต่วันนี้ฟังดูเหมือนว่ากระบวนการที่อยากให้เกิดขึ้นนี่อาจจะเป็นไปได้ยาก
เพราะว่ายังมีการกระทบกระทั่งกันไม่ว่าจะโดยเอกสารหรือว่าโดยกาดที่นำเข้าไปก็ตามเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าเด็กก็เริ่มเข้าไปเรียนกันแล้วถ้ายังปล่อยให้เป็นปัญหาอย่างนี้
ก็คงจะทำให้เป็นปัญหากับประเทศชาติเลยครับ
ครับแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ายังสภาพการยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป
ตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ เข้าไปจัดการเลยไหมครับ?
ครับก็ การดำเนินการนะฮะขณะนี้ก็คงต้องรอเวลาตามที่กำหนดนัดกันนะครับ
ก็หวังว่าพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เขานัดกันว่าจะคุยกันตอนบ่ายเนี่ย
ถ้าเขาได้คุยกันแล้วก็เห็นสภาพที่แท้จริงว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะฮะที่จะ เข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ย ค่ะ
เวลายังมีอีกสักวันกว่าๆนะครับ หวังว่าจะได้ได้ผลบ้างอืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากไม่ได้ผลจริงๆเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็คงต้องออกคำสั่ง
เข้าควบคุมนะฮะโดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไม่น้อยกว่าห้าคนนะครับเข้าไปควบคุม
คำว่าควบคุมก็หมายถึงว่าไปทำหน้าที่แทนสภาทั้งหมด
แล้วก็อาจจะต้องมีการดำเนินการหา อธิการใหม่พร้อมทั้งข้อที่ยังเป็นข้อขัดแย้ง
เพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาบานปลายต่อก็คงจะต้องเข้าไปดูด้วย
เรื่องปัญหา ค่าใช้อะไรนะการเงินการบัญชี ที่ที่เป็นปัญหาข้อขัดแย้งขนาดนี้ก็คงต้องไปเคลียร์ด้วยครับ
ดังนั้นถ้าทางมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญยังคงยืนยันว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการหารือไม่มีการเจรจาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ในการประชุมวันที่ สิบห้า มกราคม ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการจะมีการจัดประชุม
จะเกิดอะไรขึ้นในการประชุมวันนั้นคะ?
ที่จริงต้องบอกว่าเราตั้งใจว่าจะไม่มีการประชุมนะฮะ
เราตั้งใจว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงต้องมีคำสั่งละ นะครับ
คงไม่ไม่เชิญใครมาประชุมเพราะว่าไกล่เกลี่ยไม่ไม่ได้ผลแล้วก็คงไม่ไกล่เกลี่ยละนะครับ
แต่ถ้าจะมาชี้แจงจะมาเสนอข้อคิดเห็นที่ให้กับกรรมการควบคุม

ดังนั้นถ้าหากว่าจะต้องใช้อำนาจตามกฎหมายจริงๆ
หลังจากนี้ต่อไปคณะกรรมการคนนอกที่เข้ามาดูแล
ก็จะมีการดูแลในเรื่องของรายได้ของทางมูลนิธิเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ใช่รายได้ของมูลนิธิคือมูลนิธิเป็นผู้ถือใบอนุญาต
แต่ว่าใบอนุญาตนี้เป็นของมหาวิทยาลัย
เมื่อเราก็จะเข้าไปดูเรื่องของบัญชีของมหาวิทยาลัย
ว่าปัญหาเรื่องการเงินการบัญชีที่พบว่ามีความบกพร่องขึ้นในอดีตเนี่ย
ใครเป็นสาเหตุแล้วก็จะต้องดำเนินการอย่างไร
เมื่อเราเคลียร์ปัญหาได้หมดแล้ว
เราก็คืนมหาลัยให้กับผู้ถือใบอนุญาตไป
ว่าจะไปดำเนินการอย่างไรแต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย

คือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้รับทราบ
และจะต้องเป็นไปตามระบบบัญชีที่ถูกต้องครับ ค่ะเอาละค่ะขออนุญาตสอบถามจากท่านปลัดเพียงเท่านี้
นะคะ ขอบคุณท่านประหลัดนะคะ ค่ะนายแพทย์กำจรตติยกวีนะคะปลัดกระทรวงศึกษาธิการดังนั้น ขอบพระคุณครับ
ต้องรอดูว่าทางมหาวิทยาลัยอสัมชันจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า

เชื่อว่าทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะใช้อำนาจตามกฎหมายในการควบคุมต่อไปนะคะ